ไปดูเรื่องของการจับยาเสพติดก่อน

จริงหน่วยงานที่หนองคาย

ยึดยาบ้าเกือบสี่ล้านเมตร

มียาอีอีกห้าพันเมตร

แต่ถ้ามันออกไปสู่ประเทศที่สามได้แล้วก็

นี่ครับเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่สุรกากร

ที่เดินทางกลับมาจากส่งน้ำมันในสปปลาว
ไม่อยากกลับรถเปล่าไงดอม

ไปส่งของแล้วก็ไม่อยากกลับรถเปล่า
นี่แหละครับคือเขาเอาไปส่งน้ำมันในสปลาว
ผ่านด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว
ฝั่งขาเข้าจังหวัดหนองคาย

เอาตัวเน็ตเลขกลมสามล้านแปดแสนหกหมื่นเมตร
ไอซ์สิบกิโลกรัมยาอีห้าพันเมตร

ซ่อนอยู่ในแท้งใส่น้ำมันที่บรรทุกนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ นี่ไง ก็น้ำมันถ่ายออกแล้วส่งเขาแล้วนะส่งลูกค้า เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เออ
ควบคุมตัวแล้วกับของกลางเนี่ยนะฮะ
ส่งไปยังสำนักงานสุรกากรหนองคาย

ไม่ยอมรับไม่ได้แหละหลักฐานคาตาอยู่แบบนี้
บอกลักลอบขนยาเสพติดนะมาแล้วหลายครั้ง
เขาเนี่ยจริง จริงมีอาชีพขับรถขนส่งน้ำมันมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว
พี่เอ้ยไม่น่าทำตัดอนาคตเลย
ไปรู้จักกับผู้หญิงชาวลาว
ซึ่งอาศัยอยู่ในแขวงบอลิคำไซสปปลาว
ว่าจ้างให้นำยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท
เงินเยอะครับคุณผู้ชมค่าจ้างเยอะครับ
ไม่ได้ใช้ติดคุกอย่าไปทำ
แล้วพอผ่านด่านได้แล้วจะมีโทรศัพท์ติดต่อมา
ให้ไปส่งที่นั่นที่นี่

คือเขาเนี่ยเอาน้ำมันจากชนบุรีไปส่งที่คลังน้ำมันในนครหลวงเวียงจันทร์
เมื่อยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พอถ่ายน้ำมันออกเสร็จปั๊บนะฮะก็ไปรับยาเสพติด

รับที่ข้างถนนสี่ร้อยห้าสิบปีสปปลาวเป็นชื่อถนนเขา ครับ
แล้วจะขับรถกลับเข้าไทยเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้

จากนั้นก็ส่งตัวผู้ต้องหาและของกลางนะครับให้พนักงานสอบสวน

แล้วเดี๋ยวจะขยายผลขยายให้ได้นะ
ขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ ค่ะ